รถตำรวจรู้ไปว่า
ตายตายแท้ว่าเลี้ยดอกตายเล่นล่ะ มันนี่รถตำรวจ
อันนี้มันต้องหยุด